เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาไทยรัฐจอบประเด็น
ได้นำเสนอเกี่ยวกับทัวร์ศูนย์เหรียญที่จังหวัดภูเก็ตไปแล้วนะครับ
ซึ่งทัวร์ในลักษณะนี้ไม่ใช่มีเฉพาะแต่ภูเก็ตเท่านั้นนะครับ
แต่ว่ายังมีในสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นที่นิยมของชาวจีน
อย่างเช่นที่พัทยาอีกด้วยครับ
ในวันนี้ครับผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยว

ไปตรวจสถานประกอบการ สิบห้า จุดรอบเมืองพัทยา

และคนขับรถทัวร์ท่องเที่ยวผิดกฎหมายได้จำนวนหนึ่งนะครับ
พร้อมกับตรวจสอบข้อมูลการจดทะเบียนของผู้ประกอบการอย่างละเอียด

เที่ยวเช่าบูชา โดยอ้างว่ามีพุทธคุณสูง โดยเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นมานานแล้ว แต่ไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบอย่างจริงจัง ปัญหาไกด์เถื่อน นอมินีต่างชาติ และทัวร์ศูนย์เหรียญ ถือเป็นความเสียหายทางเศรษฐกิจ ที่แต่ละปีภาครัฐต้องสูญเสียรายได้จากสิ่งเหล่านี้ไปจำนวนมาก การเร่งปราบปรามและหาทางออก จึงเป็นแนวทางที่ทุกฝ่ายต้อง
ความสำคัญ เพื่อกู้ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวเคียงคู่ไปกับการปราบปรามมาเฟียต่างชาติ
ที่มาอาศัยพื้นที่ประเทศไทยทำกิน
โดยใช้คนไทยเป็นเครื่องมือ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน